คุณผู้ชมครับนอกจากสุนัขทรงเลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระองค์ทรงมีเมตตานะครับ
แล้วก็ทรงเอ็นดูต่อสุนัขเหล่านั้นแล้วนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชยังทรงมีพระเมตตาต่อสุนัขตัวอื่นๆที่ขาดที่พึ่งไม่มีที่พักพิงด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ฉันทนาศรีสวัสดิ์ชาวอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ยังคงจดจำความประทับใจไม่เคยลืม เมื่อครั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสุนัขเลี้ยง
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน
ทรงพระราชทานนามใหม่ให้ว่าหลวงแจ่ม
หลวงแจ่มหรือเจ้าเจมส์เป็นสุนัขเพศผู้พันธุ์ซุนเบอร์นาร์ด
ที่ฉันธนาซื้อมาในราคา สองหมื่น บาท
แต่น่าแปลกใจที่เจ้าเจมส์มีอาการเซื่องซึม ไม่ร่าเริง ไม่ซุกซนเหมือนสุนัขทั่วไป
เจมส์แอบไปเล่นนอกบ้านเสมอโดยเฉพาะวังไกลกังวล
สมัยนั้นมีเพียงรั้วลวดหนาม บางครั้งเจ้าเจมส์หายไปนานสามวัน
จนเจ้าของต้องตามกลับบ้าน
คือทราบว่าเขาเข้าอยู่แล้วเพราะว่าคือรั้วนี่มันรูใหญ่มากอะค่ะ
เรา ก็ลอดเข้าลอดออกคือหมาที่บ้านเนี่ยจะวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่แล้ว
แต่ตัวอื่นเนี่ยเขาเข้าไปเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็กลับ
แต่เจ้าเนี่ยไม่ค่อยกลับต้องเข้าไปตามเกือบทุกครั้ง
ก็เข้าไปตามส่วนใหญ่ตอนแรกๆก็ยังอยู่แค่ส่วนนอก
ตอนหลังก็ค่อยกระเถิบเข้าไปเรื่อย
ก็ไปทั้งไปเจออยู่ห้องเชฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยเชฟอาหารฝรั่งอะค่ะ
ก็เห็นว่าได้ทานเนื้อชิ้นใหญ่ๆก็เลยไปอยู่ที่นั่นอยู่ในห้องแอร์
ในชีวิตตื่นเต้นอยู่เรื่องเดียวคือได้เข้าไปในวัง น่าจะเป็นอย่างนั้น
เข้าไปแล้วก็ไปหายไปเลยต้องไปตามต้องคอยตามกันอยู่เป็นประจำ
ความซุกซนของเจ้าเจมส์อยู่ในสายพระเนตรพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วันใดที่ทอดพระเนตรไม่เห็นเจ้าเจมส์เข้าไปวิ่งเล่น
จะทรงรับสั่งถามหาอยู่เสมอ และให้ตามตัวเจ้าเจมส์เข้าเฝ้าด้วย
พระเมตตาอันเปี่ยมล้น ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับเจ้าเจมส์เป็นสุนัขทรงเลี้ยงตั้งแต่นั้นมา
คือเหมือนกับ ยังไงเขาเป็นหมาของชาวบ้านน่ะแล้วก็เข้าไปวิ่งเล่นสวนในวังนะ
พระองค์ท่านก็ไม่ว่าอะไร ไปแล้วยังแถมถามหาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่รู้สึกว่าพระองค์ท่านทรงพระเมตตามากอะ
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไม่ได้มีแค่กับสุนัขทรงเลี้ยงเท่านั้น แต่ยังแผ่ไพศาลไปยังสุนัขจรจัด
ทรงพระราชทานเงินจากการจำหน่ายเสื้อคุณทองแดงเป็นงบประมาณการก่อสร้างศูนย์รักสุนัข
และมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์รักสุนัขหัวหิน บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบสอง ไร่ เมื่อ สิบสาม ปีก่อน
เพื่อให้เป็นแหล่งพักพิงอันอบอุ่นของสุนัขที่ถูกทอดทิ้งจำนวนมาก
ปีก่อนพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินติดตามการดำเนินงาน
และทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของสุนัขจรจัด
ด้วยสายพระเนตรที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา

เราเองเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยสามารถดำเนินงานไปได้ไหม

แล้วก็มา ทอดพระเนตรภายใน ศูนย์รักสุนัขแห่งนี้นะคะ
ซึ่งณวันนั้นเนี่ยท่านประทับอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ท่านก็ดูทุกส่วนของของศูนย์รักสุนัขแห่งนี้นะคะ
ซึ่งถ้าทุกคนที่ได้ได้เข้าเฝ้าวันนั้นเนี่ย
จะเห็นถึงพระพักตร์เลยว่าท่านมีความสุขมาก
ปัจจุบันศูนย์รักสุนัขหัวหิน
เป็นต้นแบบตัวอย่างของท้องถิ่นอื่นๆ
ในการดูแลจัดการสุนัขจรจัด
และสุนัขเร่ร่อนอย่างมีระบบ
นอกจากนี้ยังมีโครงการสุนัขช่วยสุนัข
ด้วยการนำเลือดสุนัขจรจัดที่มีคุณสมบัติ
ไปช่วยเหลือสุนัขตัวอื่นๆ
ถึงความมีพระเมตตาของพระองค์นะคะ
ที่เล็งเห็นว่าสุนัขจรจัดเนี่ย
นอกเหนือจากการที่เขาเป็นปัญหาของท้องถิ่นแล้วเนี่ย
เขาก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะช่วยเหลือ

โดยเฉพาะเรื่องของการนำเลือด
ซึ่งไปพิสูจน์แล้วสามารถใช้ใช้เลือด
ไปช่วยเหลือกับสุนัขที่เกิดอุบัติเหตุได้
สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาต่อสัตว์โลก